รู้ดีว่าที่นั่นเป็นยังไงอะค่ะ อืม คือ เป็นคน พื้นที่แล้วก็อยากจะให้ไปพัฒนาปรับปรุงอะไรบ้างนั่นเองนะคะแต่ ต้องบอกว่าส่วนน้องๆอีกสองท่านเป็นยังไงกันบ้างเคยผ่านเวทีการประกวดมาไหมเอาข้างๆดิฉันเลยน้องมินค่ะ อืม คน ใน พื้นที่ค่ะค่ะ ก็ส่วนตัวน้องมินเนี่ยน้องมินเป็นมีโอกาสที่จะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเวทีการประกวดหลายๆเวทีไม่ว่าจะ เป็นเวที ค่ะ
ประกวดงานวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือ ว่า เวทีการประกวดระดับประเทศอื่นๆอย่างเงี้ยเราก็มีประสบการณ์มามามาบ้าง พูดติดขัดเลยค่ะเพราะยังไม่ได้นอน ท้อง ร้องด้วย อืม ค่ะ อืม อืมเนี่ย จะบอก คุณผู้ ชมว่าน้องเหนื่อยจริงๆเมื่อคืนนี้ตัดสินอาเสร็จกันกี่โมงเมื่อคืนที่ผ่านมา อืม ค่ะ

นู่นนี่นั่นเสร็จสับคุณผู้ชมประมาณตีสองแล้วเนี่ย
ตอนนี้น้องเดินทางมาจากพัทยาเพื่อมาเข้ารายการกับเรา
มาถึงตั้งแต่หกโมงเช้าโอ้โหยอมใจทุกคนจริงนะฮะ
คุณน้องเสือมาดีกว่าดิฉันชอบชื่อคนนี้มากเลย
แต่ละคนเนี่ยหน้าตาสวยทั้งเลยนะอยากจะเข้าในวงการบันเทิงมาหรือเปล่า

ไหม ตึงตึงตึง

สเต็ปแต่ละคนไม่ธรรมดานะคะ
คือจะบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยน้องผู้เข้าประกวดทุกคนเนี่ย
คือเดินสวยหมดแล้วก็แบบเรียกว่าเอาเวทีอยู่
ใช้พื้นที่ได้ครบมาก
เดี๋ยวถามน้องผู้ชนะดีกว่า
เมื่อคืนนี้รู้ไหมว่าทำไมเราถึงชนะ
อยากจะรู้ว่าเราคิดว่าทำไมเราถึงชนะใจกรรมการได้
คิดว่าเอ่อเป็นตัวของตัวเองค่ะ แล้วก็จุดเด่นค่ะ ค่ะ

นี่กำลังมาเทรนด์นี้ ค่ะ
นี่แหละคนเราจะได้ภัยงาดก็อย่างนี้แหละค่ะสีผิวนะคะ
หลายคนเคยได้ยินชื่ออาจจะไม่เคยไปท่องเที่ยวกันบ้างค่ะ
เป็นสถานที่โรแมนติกที่สุดในติดอันดับโลกค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาว่างก็ลองแวะไปดูกันได้
เอาละค่ะวันนี้ให้น้องฝากผลงานทิ้งท้ายกันหน่อยแล้วกันนะคะ

น้องซันนะคะ ฝากด้วยนะคะ ชมัยพรสอนสกุลค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัว และพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ

แล้วก็ฝากเป็นแบบอย่างของสาวประเภทสองรุ่นน้องต่อๆไปด้วยนะ

สำหรับตัวน้องมินนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ
ก็อยากให้ติดตามว่าเราจะทำอะไรเพื่อสังคม
แล้วก็ที่เป็นรูปแบบที่ออกมาในจิตสาธารณะอย่างแท้จริง
ใช่แล้วล่ะค่ะนี่ก็เป็นน้องนางงาม
ถือว่าเป็นสาวงามที่เป็นกระบอกเสียงให้กับสังคมได้อีกรูปแบบหนึ่ง
วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสามคนนะคะโอ้โหมาทำให้เช้านี้สดใสมากขึ้นค่ะ

วันนี้หมดเวลาของบันเทิงไทยรัฐแล้วนะคะ
ขวัญเชอรี่รวมไปถึงน้องสาวงามทั้งสามท่าน
ลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันได้ใหม่อีกครั้งช่วงเที่ยงนะคะ